ใช่เป็นพ่อเลี้ยงแล้วจับยัดถังซักผ้า

เด็กนะพี่เบิร์ตมีแผลแบบเต็มตัวไปหมดเลย

มันหลงผัวมากมันไม่สนใจลูกเลย

ก็ไปร้องกับคุณกันจอมพลังนะคะ
เด็กผู้หญิงสองขวบเองพี่เบิร์ต

โดนพ่อเลี้ยงจับขังไว้ในเครื่องซักผ้า
ยวเป็นจ้ำแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะ
หน้าผากโอ้โหลูกเอ้ย

เลยไปร้องกับกันจอมพลังนะคะ
เมื่อวานนี้นะคุณกันจอมพลังพาคุณยาย
คุณยายอายุสี่สิบเอ็ดโอ้ยายอายุสี่สิบเอ็ดเอาแล้วแม่เด็กอายุเท่าไหร่ล่ะ
คือไปแจ้งความที่สอนอท่าข้ามแม่เด็กอายุยี่สิบห้าปี
แล้วพ่อเลี้ยงน่ะอายุยี่สิบแปดคือแม่เด็กบอกเลยยายบอกเลยนะ
บอกว่าลูกสาวฉันเนี่ยหลงผัวมากเลยไม่สนใจลูก
สังเกตความผิดปกติที่เกิดขึ้นคือเห็นแผล
แผลเขียวช้ำบนตัวหลาน ถามลูกสาวก็คือถามแม่เด็กนั่นแหละ อืม
แม่เด็กบอกว่าอ๋อแผลเนี่ยมาจากคุณครู
ไปถามครูครูบอกไม่นะคะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
กับเด็กแน่นอนเลยประกอบกับวันหยุดลูกสาวเนี่ย
จะพาหลานมาเจอแต่หลังเนี่ยยายบอกไม่เห็นเป็นแบบนั้นเลย
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะทั้งแม่เด็กเองแล้วก็พ่อเลี้ยงน่ะ
น่าจะรู้เห็นแล้วก็ทำร้ายร่างกาย เด็กสองขวบหรือเปล่าค่ะ

เล่นเล่นกัน อืมซึ่งเขาเป็นคนถ่ายเหรอคะ
ใช่ค่ะตัวเขาภาพนั้นเขาเป็นคนถ่ายแล้วเขาก็เป็นคนโพสต์ลง
เขาโพสต์ว่าเด็กนี้ดื้อต้องโดนทำโทษแบบนี้
ลูกเรารักเขามากไหมจนยอมปล่อยให้เกิดเหตุการณ์พวกนี้กับหลานเรา
รักเขามากคือเขายอมตัดอะ ยอมตัดพ่อตัดแม่
เพื่อผู้ชายคนนี้เหมือนตามข่าวอื่นที่ออกมา
วันนี้มาเจอกับตัวเองแม่รู้สึกยังไงแม่

โอ้โหเนี่ยฟังคุณยายบอกนะคะหลังจากนั้นก็เลยพายายไปรับหลาน
หลานอยู่ที่เนอร์เซอรี่ค่ะแถวเคหะบางบอน
แล้วเห็นใบหน้าหลานสองขวบยังเป็นรอยช้ำๆจางๆอยู่เลยอะค่ะ
ครูที่เนอร์เซอรี่เนี่ยบอกนะบอกว่าเห็นเด็กมีรอยแผลตั้งแต่วันแรกเลยที่น้องมา
คุณครูน้องเข้ามาวันแรกเมื่อไหร่นะสิบห้ามิถุนาค่ะตอนนั้นครูไม่ได้เอะใจ
เพราะว่าแม่เด็กบอกว่าไงรู้ไหมอ๋อคุณครูค่ะน้องเนี่ยเขาไปเล่นกับเด็กแถวบ้านมา
แล้วก็โดนกัดค่ะมันก็เลยเป็นรอยแบบนี้ดูสิที่หลังเนี่ยมีรอยคล้ายฟันกัด
แล้วสิบสามกรกฎาที่ผ่านมาเนี่ยนะแผลเต็มตัวไปหมดเลยค่ะ
มันมีจังหวะที่น้องลงมาจากแท็กซี่เนี่ยก็เห็นแผลเต็มตัวไปหมดแล้ว
ทั้งหลังหูแตกมีรอยช้ำที่หน้าแล้วตอนเย็นเนี่ยพ่อเลี้ยงขับแท็กซี่มารับ
คุณครูบอกนะว่าตัวน้องสองขวบเนี่ยหวาดกลัวร้องไห้
วิ่งไปหลังเนอร์เซอรี่อะค่ะก็ปลอบแล้วก็อุ้มมามาให้ผู้ปกครอง
ถามเรื่องรอยแผลกับพ่อเลี้ยงด้วยพ่อเลี้ยงบอกว่ายังไง

รอยกัดข้างหลังสองที่แล้วก็ข้างหน้าน้องจะมีแผล
แต่ถามแม่น้องแม่น้องบอกว่าโดนเพื่อนฟัดมา
มีรอยแดงด้านข้างเหมือนโดนเหมือนโดนเหมือนโดนฝ่ามือค่ะ
แล้วก็ตรงหัวน้องจะเฉียวครูก็เลยถามพ่อ

ค่ะถามคนที่มาส่งเขาบอกว่า
น้องล้มโดนอะไรนะกวดก้อนหินที่บ้าน
พ่อน้องมารับน้องเห็นรถแท็กซี่เลี้ยวเข้ามา
น้องร้องแล้วน้องวิ่งไปหลังบ้าน
ครูก็เลยไปอุ้มเขาเข้ามาบอกว่ากลับบ้านลูก
เขาไม่ไม่คือเขาบกมือ
เขาพูดยังไม่ค่อยเก่งเราก็เลยไม่ได้คิดอะไร
เวลาเขาเห็นรถเขาจะกลัว รถมาจอดหน้าบ้านเขาจะกลัวมาก
สองขวบยังพูดไม่ค่อยเก่งคุณครูบอก

ไม่ไม่ไม่แล้ววิ่งหนีอะค่ะ
จริงก็ต้องฟังทางฝั่งของแม่เด็กด้วยนะ
แม่เด็กเขาบอกคุณกันจอมพลังว่าไงรู้ไหม
คุณกัน ไอ้ที่ขังอยู่ในเครื่องซักผ้าไม่จริง

คุณกันทำเป็นเชื่อแต่เอกใจนะ
เอกใจหลายอย่างเฮ้ยเด็กจะไปเล่นในเครื่องซักผ้าแบบนั้นเหรอ
แต่ที่ทำเป็นเชื่อเพราะว่ากลัวไงว่าแม่เด็กจะหนี
ก็เชื่อไว้ก่อนแล้วก็พายายเข้ามาแจ้งความนะคะ
ส่วนเรื่องทางคดีตำรวจก็เตรียมจะดำเนินคดีกับพ่อเลี้ยงแล้ว
ความผิดทำร้ายร่างกายแล้วก็ความผิดเกี่ยวกับการกระทำรุนแรงในครอบครัวด้วยนะคะครับ